ร่วมกับนายอำเภอโขงเจียม
อุทยานแห่งชาติผาแต้มและหอการค้าจังหวัด
แถลงจัดงานรับแสงแรกแห่งสยามที่จะจัดขึ้น

ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้สัมผัส
กับแสงแรกก่อนใครในสยามในวันขึ้นปีใหม่
ในงานจะมีขบวนแห่ขันหมากเบง

พิธีส่งตะวันและรับตะวัน

เคาะระคังลั่นคล้องรวม เก้าสิบเก้า ลูก
และเป็นปีแรกที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ร่วมกับสถาบันดาราศาสตร์ของจังหวัดอุบลราชธานี
นำกล้องจุลทรรศน์ใช้ส่องดูดวงดาว

เป็นหนึ่งในห้าของพื้นที่อุทยาน
ที่มีท้องฟ้ามืดที่สุดในประเทศไทย
สามารถส่องดูดวงดาวได้อย่างชัดเจน
โดยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไป
ร่วมรับตะวันใหม่เหมือนทุกปีที่ผ่านมา